ที่พัทธลุงเนี่ยวันสำคัญในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งก็คือวันแต่งงาน
วันที่เจ้าบ่าวต้องมาพร้อมกับเจ้าสาวเดินควงคู่กันไปต้อนรับแขกเรือ
แต่วันนั้นเองเจ้าสาวก็ช้ำใจพอสมควรเพราะว่าเจ้าบ่าวไม่อยู่ในงานครับ อ้าว
รักมีจริงไหมจังหวะ
เนี่ยฮะเหลือเจ้าสาวคนเดียวคืองานนี้เป็นงานที่เรียบง่ายนะระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคุณนะ
คือเขาไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าจัดพิธีอะไรต่างนานาชุดเชิดไม่ต้องสวยงามเพียงแค่เป็นการทำพิธี
เพื่อให้ผู้ใหญ่ได้รับทราบว่าทั้งคู่จะครองรักครองคู่กัน
แต่ทีนี้ปรากฏว่าเจ้าบ่าวไม่มา
แต่เรื่องนี้ต้องฟังให้จบกันก่อนนะครับ
คุณน้ำฝนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์นะฮะซึ่งเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยนะฮะ คืออธิบายแบบนี้ครับ
บอกว่าในวันดังกล่าวมีเพียงแม่ของเจ้าบ่าวเท่านั้นที่มาร่วมพิธี
และนำสินสอดทองมั่น ห้าหมื่น บาท
ทองอีกหนึ่งบาทมาทำพิธีอย่างถูกต้องตามประเพณี
แม้จะไม่มีลูกชายของคุณแม่หรือว่าเจ้าบ่าวของฉันก็ตามนะครับ
บอกว่าแม่สามีน่ารักมาก
เมื่อเจ้าบ่าวมาไม่ได้แต่งกับแม่สามีเลยก็แล้วกัน
แฮชแท็กสะพ้ายพัทธลุงแฮชแท็ก
ห้า หลายคนสงสัย อ้าว เจ้าบ่าวหายไปไหน

เจ้าบ่าวยังมาเลยแล้วเจ้าบ่าวทำไมไม่ปรากฏตัว
คุณน้ำฝนตอบกับทีมข่าวเราว่าอะไรรู้ไหม
บอกพี่คะทุกคนคะเข้าใจหน่อยค่ะ
เจ้าบ่าวติดโควิด สิบเก้า

มาร่วมงานแต่งของตนเองไม่ได้
ตอนแรกจะเลื่อนงานแต่งออกไป
แต่ทางครอบครัวเจ้าบ่าวไม่อยากเลื่อน
เพราะว่าดูเลิกแล้วเรียบร้อยแล้วต้องแต่งวันนี้
ก่อนหน้านั้นนะฝั่งญาติสักคนหนึ่งติดโควิดมาแล้ว

ทีนี้ก็ไม่อยากเลื่อนงานรอบที่สองนะครับ
แม้เจ้าบ่าวไม่มาแต่แม่เจ้าบ่าวน่ารักมาก
ก็เลยมาทำหน้าที่แทนลูกชายนะฮะ

กับทางฝั่งของครอบครัวเจ้าบ่าวนะครับ

ในตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงนะครับ
เจ้าบ่าวที่ไม่มางานแต่งตัวเองก็คือสิบเอกบุญยฤทธิ์ฮะ
เป็นฐานสังกัดรยี่สิบห้าพันหนึ่งจังหวัดชุมพรนะครับ
พี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้ผมอยู่ในระหว่างการลาพักร้อน
ผมพาภรรยามาพักที่บ้านแม่ของผมในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงครับ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมตามที่เป็นคลิปเป็นข่าวนี่แหละฮะ
คือตกลงกันว่าจะยกขันหมากไปขอภรรยาที่บ้าน
ซึ่งเป็นขันหมากฉบับครอบครัวเรียบง่าย
ทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมกันอยู่แล้ว
จะจัดพิธีแต่งงานกันแบบเรียบง่ายนะครับ
ผมดันติดโควิดสิบเก้าทำให้ต้องกักตัว
ไม่สามารถไปร่วมพิธีแต่งงานของตัวเองได้
ก็เลยให้แม่เข้าพิธีแทน

ผมก็ใช้วิธีวีดีโอคอลกับเจ้าสาวตลอด

ดังนั้นเท่ากับเจ้าสาวไม่ได้เงียบเหงาอยู่คนเดียว
มีผมอยู่ในวีดีโอคอร์ด้วยนะครับ
ส่วนที่หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่เลื่อนจัดงาน

ก็ต้องรอเลิกอีกนานเกือบสามเดือน

เพราะผมติดโควิดนะครับ
ถ้าเลยจากนั้นมันห่างเป็นสองสามเดือนถึงจะมีเลิกครั้งต่อไป ตอนนี้หายติดโควิดแล้วนะครับ
ก็อยู่ครองคู่ครองรักกันแล้วนะครับ

เธอต้องขอขอบคุณจากใจ
กับแม่ของสามีจริงฮะ
ก็ดีใจอะค่ะที่แบบว่าแม่ไป
เพราะว่าหนูก็แบบลูกสองแล้วไง
ก็ดีใจที่แบบเขา

ขอพิธีแบบเรียบง่ายไม่ไม่
ไม่ได้อะไรมากมายแค่ว่า

หนูมีอะไรจะบอกคุณแม่สามีบ้างไหม ก็ดีใจค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่แบบว่าเอ็นดูหนู ใช่ เพราะว่า มันน้อยคนนะคะ ที่แบบว่าจะรักเราแบบเอ็นดูเราเหมือนลูกอีกคนนึงแบบนี้ค่ะ

นี่ฮะทางฝั่งลูกสะพ้ายนะครับ
ส่วนทางฝั่งของแม่สามีบอกว่า
โอ้โหฉันเองก็รักและเอ็นดูลูกสะพ้ายคนนี้มากนะ

เพราะตอนนี้ลูกสะพ้ายกำลังตั้งคันแล้ว
จะมีข่าวดีมีหลานให้ย่าแล้วนะครับ
ดังนั้นเรื่องนี้นะอย่าดราม่า

ไม่ใช่เป็นเรื่องของการแต่งเดี่ยวหรือแต่งทิพย์แต่อย่างใด
แต่เจ้าบ่าวแค่แอคซิเดนก็ติดโควิดไปเท่านั้นเองนะครับ